ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เอาไปสามน้องไหม

ที่วันนี้ต้องมีการยุติการค้นเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาท่านเจ้าอาวาสนะคะ วันนี้เนี่ยพอจบเสร็จสิ้นการค้นหาคือไม่ค้นต่อแล้วเนี่ยนะคะในช่วงต้นต้นบ่ายทางรายการติดต่อทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเจ้าหน้าที่รัฐเองนะคะหรือแม้แต่ทางฝั่งของลูกศิษย์ลูกหาของวัดพระธรรมกายหรือแม้กระทั่งคณะของพระสงฆ์ซึ่งทำหน้าที่ในการสื่อสารกับสื่อ
จะอยากจะพูดอยากจะอธิบายอะไรหลังจากนี้ต่อไปไหมซึ่งทั้งสองฝั่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าฝั่งวัดแล้วก็รวมถึงลูกศิษย์เองเนี่ยเลือกที่จะยังไม่ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เกิดเหตุการณ์และหนึ่งคนทันทีค่ะสื่อเนี่ยลุมกันเลยนะคะ อดีตลูกศิษย์ค่ะแน่นอนคุณผู้ชมจะต้องคิดว่าเราจะต้องคุยกับท่านนี้แต่วันนี้ที่จะคุยคือว่าเจ้าอาวาสอยู่ไหม อยู่ไหนพรุ่งนี้ถ้าไปใหม่กับหมายค้นเข้าได้
มโนเราหาวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับเรียนเอาคำถามกว้างก่อนก่อนเห็นภาพข่าวเช้านี้ครับผมอาจารย์คิดไหมว่าภาพเป็นแบบนี้
ศิษยานุศิษย์เนี่ย ได้เริ่มทยอยเข้าไปเข้าไปจนกระทั่ง คุณองค์อาจต้องออกมา พูดนะครับมีแถลงการ
ตั้งแต่เมื่อเมื่อวานนะครับ ทางวัดก็ระดมคนเข้ามาตลอดเลย นะครับ ค่ะ
ไม่ได้หลับได้นอนกัน แล้วก็ก็ต้องบุกแน่ นะครับ ค่ะ
ตอนแรกจริงแล้ววันที่เหมาะที่สุดที่จะบุกที่ผมคิดไว้ก็คือวันพุธ
เพราะอะไรคะ เพราะว่าเป็นจังหวะที่ในวัดนี่ยังไม่ได้ทันตั้งตัว นะครับ
แล้วก็คนก็น้อยมีคนอยู่ไม่ถึงพัน นะครับเท่าที่ทราบ
แล้วก็ อิดโรยกันพอสมควร ถ้าเข้าไปจังหวะนั้นก็คือว่าโอกาสที่จะเข้าถึงตัวก็สูง ค่ะ
แต่พอต่อมาเนี่ยพอมีข่าว เริ่มออกมาว่าจะบุกแล้วล่ะ มีหมายค้นออกมาแล้วเนี่ย ค่ะ
ก็ระดมกันเข้ามาทั้งคืนเลย นะครับ วันวันพุธที่จริงควรจะบุกเช้าวันพุธ
เช้าวันพฤหัสเนี่ยสถานการณ์ก็กลับตลปัดนะครับ
ช่องทางประตูต่างที่เข้าสู่วัดพระธรรมกายเนี่ย
ก็ถูกลูกศิษย์ลูกหาปิดหมดเลยนะครับตั้งแต่ประตูหนึ่ง
ซึ่งเป็นประตูหลักนะครับจนกระทั่งมาเปิดอยู่ทางเดียวคือประตูเจ็ด
นอกจากเข้าประตูเจ็ด แล้วก็ไปค้นในแถบ ที่ สองพัน ไร่
ค้นเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เพราะไม่ได้อยู่ในนั้นนะครับ
เจ้าวาดอยู่ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่

คืออาจารย์มองว่า คือจริงแม้แต่อาจารย์ซึ่งไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนะคะ
ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องของการเข้าตรวจค้นนะคะ
อาจารย์ยังรู้ว่าเข้าวันนี้มันไม่ง่าย

แม้แต่ละอย่างเราเราเองยังคิดเลยว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาต้องไปรวมตัวกันแน่
แต่ว่าเขาก็ปรับตัวไม่ทันเพราะว่าแผนการจริงอาจจะวันศุกร์ด้วยซ้ำ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ๊บปั๊บพอมีแถลงการของคุณองค์อาจออกมาเนี่ย
จริงวันศุกร์ก็อาจจะแย่กว่านี้อีก

ตอนที่อาจารย์มโนเข้าไปตอนนู้นที่
เขาเชิญให้ไปให้ความเห็นให้

อาจารย์ก็บอกเหมือนกับที่บอกสื่อไหมคะว่าจะ
ว่าจะอยู่ตรงตึกไหนอยู่พื้นที่ตรงไหน

แล้วอาจารย์บอกไหมว่าถ้าจะใกล้สุดต้องเข้าประตูไหนอะค่ะ

ประตูนี้ไม่ใช่ประตูที่อาจารย์แนะนำใช่ไหมคะ?

แล้วก็ทางที่ออกมาทางสื่อนะครับ
ผมเรียนด้วยความด้วยความเห็นใจเลยนะครับ
เพราะก็คงนึกไม่ถึงว่าจะมีพระและโยมมานั่งกันพลึด
บริเวณที่ควรจะเข้าไปเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับค่ะ
ทุกจุดทุกทางที่ควรจะเข้าไปเนี่ยถูกอุดหมดเลย
แล้วจึงต้องไปเข้าประตูเจ็ดนะครับ
ซึ่งประชุมแล้วผมก็คิดว่า

กำหนดมาว่าห้ามพกอาวุธเข้าไป
ไม่มีปืนไม่มีกระบองไม่มีโล่ไม่มีอะไร
อย่างที่เราเห็นนี่เขาแค่ป้องกันนะฮะ
แต่เข้าไปจับมือเปล่า
เพราะเขากลัวการปะทะนะครับ

เขาก็ไม่อยากจะให้เกิดความระหองระแหง

อาจารย์ถ้าสมมุติ เอาเอาตามที่อาจารย์บอก

แล้วเจ้าอาวาสไม่ได้อยู่ในส่วนเป็นพันไล่

จากประตูเจ็ดซึ่งถ้าสมมุติเราเอากำหนดตามวันนี้ที่จบไปแล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์จากประตูเจ็ดไปจนถึงในพื้นที่ส่วนหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่
มันไกลกันแค่ไหนคะสมมุติถ้าเข้าไปได้

คือบริเวณนี้มันแยกกันเด็ดขาดออกเป็นสองที่นะครับค่ะ
มีมีถนนแล้วก็คลองแอนเนี่ย กัน ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็นวัดพระธรรมกายตัวจริงเนี่ย
อยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เท่านั้น นะครับ
แล้วบริเวณนี้ก็ไม่ใช่ที่ที่จัดอย่างอลังการแบบนี้
มี มหาธรรมกายเจดีนะครับมีอาคาร ธรรมกายสภาธรรมกายสากล

อันนี้ก็คือบริเวณที่ ท่านไม่ได้พักในนี้ นะครับ
รองเจ้าอาวาสต่างหากที่พักในนี้ นะครับ

ซึ่งรักษาการตำแหน่งเจ้าวาดอยู่
แต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปคุย
ปรากฏมีเขาตั้งโต๊ะดักไว้เสร็จเรียบร้อยเลย
แล้วก็มีพระสนิทวงศ์ออกมา นะครับ ค่ะ
ซึ่งพระสนิทวงศ์เนี่ยก็เป็นกรรมการเป็นเป็น
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่มีอาวุโสน้อยที่สุด
ในหมู่ของพระบริหารทั้งหลายของวัดพระธรรมกาย
เพราะฉะนั้นเอามาท่านก็มีจ๊อปอย่างเดียวเท่านั้น
คือทำตามคำสั่ง
ค่ะ แล้วก็พาไปบริเวณที่เขาอยากจะไป
แต่ว่าบริเวณที่อยากจะค้นจริง
ริงก็ทำไม่ได้เพราะมีสานุสิทธิ์มากั้นอยู่
ตัวเองก็บอกว่าให้ความร่วมมือเต็มที่
แต่พอว่าแต่ว่าตรงที่ญาติโยมนั่งขวางอยู่
เพราะก็พระคุณเจ้าก็สั่งไปแล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้นั่งอยู่อย่างนั้นนะครับ
แล้วผมก็ยังเห็นในในสื่ออีกว่ามีการใช้อุปกรณ์สื่อสารไฮเทค
วางอยู่บนมือของคุณป้าคุณอะไรต่างที่นั่งสมาธิอยู่นะครับ

ครับซึ่งเขาแจกกันในหมู่ของผู้ที่มา มานั่ง นั่งสมาธิบำเพ็ญบำเพ็ญบุญอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ
อุปกรณ์อันนี้ก็นะครับดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันมีปุ่มกด

มีคล้ายๆเป็นสัญญาณมีมอนิเตอร์เล็กๆอยู่นะครับ
นี่ก็เป็นอุปกรณ์ไฮเทคนะครับซึ่งส่งเสียงได้
บอกได้ว่าอะไรและรับรับสัญญาณได้ ว่าจะให้ทำอะไรต่อ
คือเดี๋ยวนะคะอาจารย์อันนี้อาจารย์เอาภาพมาจากใครก่อน
ก็จากจากคนที่อยู่ในที่นั้นแหละฮะ เขาส่งมาให้ผม ค่ะ
อาจารย์ถ่ายได้จากมือคนเดียวหรือเปล่าคะ เอ่อมี
มีหลายคนครับที่นั่งอยู่ที่นั่นแล้วก็บังเอิญอันนี้ที่ผมส่งมาให้
ให้รายการนี้ดูนะครับ แต่ผมรับรองได้ว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
อุปกรณ์ที่ว่านี้นี่เดี๋ยวนะคะไอ้ตัวที่กดหรือหน้าจอที่เห็นคือ
เวลาเขาสื่อสารเขาสื่อสารเป็นตัวอักษรเป็นแรงสั่น
ไม่เป็นเสียง เป็นเสียงพูดให้ทำอะไรนะครับ เป็นเสียงพูดเหรอคะ
แล้วคำสั่งก็คือให้ตอนนี้ให้ไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่น
ปกติเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาเวลาไปนั่งสมาธิทำบุญในในในส่วนพื้นที่นี้เนี่ยมี
มีของแบบนี้ติดตัวกันอยู่แล้วไหมคะด้วยความเป็นลูกศิษย์วัด
ไม่มี อันนี้เป็นเป็นไฮเทคที่เพิ่งมาใช้ใหม่
ใช่เอาเท่าที่อาจารย์ทราบนะเอาเท่าที่อาจารย์ทราบ

วันนี้ครับเปิดออกตัว ใช้ในงานนี้โดยครั้งแรกเลย
อาจารย์ฉันขอย้อนกลับมานะคะพออาจารย์บอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมัน
มีการติดต่อประสานงานกันอยู่เนี่ยนะคะเรียนถามแบบนี้
คือผู้ที่จะส่งสัญญาณถ้าสมมุติเป็นไปตามที่อาจารย์บอกนะ
สมมุติดิฉันเชื่ออาจารย์เนี่ยนะคะคนที่จะส่งสัญญาณบอกว่าลูกศิษย์ต้องทำอะไร
นะครับลำดับขั้นของการสั่งงานอยู่ แล้วก็จะมีคนที่ ตัดสินใจคนหนึ่งนะครับ ค่ะ
แล้วก็จะรับช่วงกันมาเป็นทอดๆเลยให้สั่งตอนตอนนี้กลุ่มนี้ที่นี่ไปตรงนี้
ที่นี่ไปตรงนั้น เขาก็จะโยกย้ายกันได้รวดเร็ว
ศิลปลูกหากันเองหรือขอโทษนะคะเป็นพระสงฆ์ในวัดคะ
เป็นพระในวัดฮะ ระดับบริหารครับแต่ไม่ออกตัวไม่ออกตัว เป็นระดับบริหาร
เคยออกมาในหน้าสื่ออะไรในช่วงนี้ไหมคะ ตั้งแต่มีคดีขึ้นมา ไม่
รักษาตัวอยู่ในในที่สงบ ขอถามเป็นคำถามสุดท้ายก่อนพักโฆษณา
อาจารย์เมื่อสักครู่นี้เรียนขออนุญาตพาดพิงตามที่อาจารย์ตอบเลยนะคะ
คือที่เราเห็นวันนี้คนที่นั่งแถลงกับดีไซน์คือพระสนิทวงศ์ ครับ
อาจารย์บอกว่าค่อนข้างจะห่างจากชั้นบริหารที่ใกล้ชิดที่สุด
ถ้าสมมุตินับจากตัวเจ้าอาวาสนะคะ มาถึงพระสนิทวงศ์เนี่ย
กี่ชั้นในการบังคับบัญชากันคะถ้ามีตามที่อาจารย์บอก
พระสนิทวงศ์เป็นกรรมการคนหนึ่งที่อยู่ในบอร์ดบริหาร
แต่เป็นกรรมการที่อาวุโสน้อยที่สุด

แล้วอาจารย์มองว่าลักษณะถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์คิด
ลักษณะการบริหารของวันนี้ใครเป็นคนสั่งคะ

เป็นรองเจ้าวาดขณะนี้คือรักษาการเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย
แสดงว่าเจ้าอาวาสไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้
ท่านจะรับรู้ทุกอย่างที่รายงานไป
นะครับ คือท่านประเด็จทัตตชีโวเนี่ย

นะครับธรรมชโยเนี่ยโค้ดคือ

แล้วโค้ดหนึ่งศูนย์หนึ่งกับหนึ่งศูนย์สองจะทำงานประสานกันตลอด

ก็จะมี มีทีมงานของเขานะครับ
ซึ่งเขาจะดำเนินการอย่างนี้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์อันนี้ให้ได้
นั่นก็คือการบริหารงานของวัดพระธรรมกาย

แต่ยอดจะรู้ทั้งหมด

ยอดคือรองเจ้าอาวาส

เดี๋ยวฉันเชื่ออาจารย์ต่ออีกหน่อยนึง

แต่ละนาทีแต่ละวินาที

ขออีกนิดนึง อาจารย์คิดว่า

วัดพระธรรมกายจะมีแผน

วันนี้ก็ถือว่าเป็นการตั้งรับที่ดีที่สุดที่เขาทำมา
แล้วเขาคิดผมคิดว่าเขาพอใจนะครับ
เราคิดว่าเขาเป็นผู้ชนะในงานนี้
หลวงพ่อชนะแล้ว เป็นบุคคลที่ใครๆก็ทำอะไรไม่ได้ ค่ะ
เดี๋ยวขอพักสักครู่จริงไม่ได้อยากจะสนทนากับอาจารย์มโนท่านเดียว

จริงถ้าลูกศิษย์ลูกหานะคะ
แม้กระทั่งพระสงฆ์ซึ่งดูแลในการสื่อสารกับบุคคลภายนอกวัดนะคะ
ต้องการชี้แจงด้วยโทรกลับมาเบอร์ที่เราพยายามตามตื้อตลอดบ่ายได้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าไม่ให้พูดถ้าเปลี่ยนใจโทรได้เลยนะคะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจ้าอาวาสอยู่ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
ถ้าพรุ่งนี้จะเข้าไปเข้าประตูไหน
ถ้าเขาให้เข้าประตูเดิมจะได้ตัวไหมกี่วันได้

เพื่อจะใช้ชี้ว่าถ้าเป็นไปตามที่อาจารย์มโนบอกเนี่ย
คือกายภาพณวันนี้ที่เรานึกออกเนี่ยนะคะ

เรียนใช้นี่นะคะคือเราปริ้นต์ออกมาจากเว็บเลยนะคะ
อาจารย์อันนี้กายภาพใดไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ

ประตูที่อาจารย์บอกวันนี้ที่ไปกระจุกตัวกันอยู่เนี่ย

ถ้าเทียบจากตรงนี้ กับตรงที่อาจารย์เชื่อว่าเจ้าอาวาสอยู่

ตรงนี้ครับ
ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าจะมีถนน

แล้วก็มีคลองเนี่ยขนานกันไปทั้งถนนแล้วก็คลอง

ซึ่งพอที่อาจารย์ชี้อาจารย์ชี้อีกทีค่ะอาจารย์ แช่ไว้เลยค่ะครับ ตรงนี้ครับ
ตรงไหนคะที่เจ้าอาวาสอยู่ที่อาจารย์เชื่อว่าอยู่

ถ้าอยู่ตรงนี้คือขอบของ๑๙๖ไร่

อาจารย์พอจะนึกออกไหมคะว่าจากหน้าประตูเจ็ด
ไปถึงถ้าอยู่ตรงนี้จริงพื้นที่ไกลกันแค่ไหนคะ
แต่ว่าวิธีเข้าเนี่ยเข้าบริเวณนี้ยากมากนะครับ
แล้วก็บริเวณนี้ก็คือหอฉันคุณหอฉันเนี่ยนะครับแล้วก็มี มี ต้องผ่านตรงนี้เข้ามาอีก
แล้วบริเวณนี้ก็มีอาคารทรงทรงกลมนะครับ ซึ่งเป็นอาคารร้อยปีคุณในจันทร์
ตรงนี้คือประตูสาม นะครับประตูสาม จากตรงนี้เข้ามาตรงนี้ง่ายที่สุด
แล้วก็เข้าถึงตรงนี้ก็ประมาณ สองร้อย เมตรครับ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี้ยจุดที่เข้าได้อีกจุดหนึ่งคือจุดนี้นะครับ
อันนี้คือถนนคลองสาม นะฮะแล้วแต่บริเวณเนี้ยมีทั้งรถแบ็คโฮไปขวางอยู่นะครับ ค่ะ
ที่ตรงนี้ใช้เป็นที่นั่งสมาธิแล้วก็ยังมี มีสแตนยกพื้นสูงขึ้นมากั้นถนนตรงนี้อีก
นะครับ อันไหนเป็นไปได้มากสุดอ่าที่ต้องถาม
เป็นไปได้ง่ายสุดก็คือตรงนี้นะครับเป็นจุดอ่อนที่สุดก็คือเข้าทางถนนคลองแอน
เพราะว่าถนนคลองแอนเนี่ยไม่ใช่สมบัติของวัดพระธรรมกาย
มูลนิธิธรรมกายหรือมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
แต่ว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ แต่วันนี้พื้นที่ตรงนี้
ก็มีญาติโยมนั่งสมาธิกันหลายสิบคนมีพระนั่งคุมอยู่
นะครับกันไม่ให้ใครเข้าออกบริเวณนี้เลย
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างยิ่งที่เจ้าหน้าที่ไม่อาจจะเข้าไปได้
จริงแล้วถ้าตรงนี้เข้าได้นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ไม่เข้าไปตรงประตูเจ็ดนะครับ
รถออกจากตรงนี้เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย เอาหมายค้นยื่น คุณจะ ให้ความร่วมมือหรือไม่
แล้วก็ผ่านเข้ามาถึงตรงนี้ใช้บันไดปีนเข้าไปก็ถึง

ตรงไหนแล้วเข้าแบบไหนง่ายสุดอาจารย์คุยละเอียดไหมคะ ผมชี้
ตำแหน่งแต่วิธีเข้านั้นเขาต้องไปคิดเอง

แต่วัดจะบอกว่าอยู่ที่อาคารดาวดึงส์ตรงนี้
อาคารดาวดึงเนี่ยอยู่หลังอยู่ในใกล้ๆ
เลยจากโบสถ์เข้ามาอยู่แถวนี้นะครับ

เพราะที่อาคารดาวดึงนี้ไม่ใช่ที่สำหรับใครจะไปอยู่
แต่เดิมเนี่ยเป็นที่ตั้งของสตูดิโอนะครับ
แล้วก็ไปทำเป็นห้องปลอดเชื้อที่มีการจัดฉาก
มีก้มก้มลงไปกราบแล้วนอนให้เห็นขาเน่าอะ

อาจารย์คะคือหลังจากวันนี้เนี่ยนะคะเอ่อ

แต่ทีนี้ถ้าเอาคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายาที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่ากรณีหมายค้นของสารมีอายุเพียงวันเดียวนั้น
หากยังจับกลุ่มพระธรรมชโยไม่ได้ก็จะขอ
หมายค้นจากศาลใหม่เรื่อยจนกว่าจะจับกลุ่มได้นะคะ

อาจารย์ก็ไม่คิดว่าทางวัดพระธรรมกายจะใช้วิธีอื่นเลย
เหนือจากการให้ลูกศิษย์ลูกหานั่งสวดมนต์แบบนี้เหรอคะ?
เขาก็จะปรับแผนเหมือนกันนะครับ
เพราะเป็นองค์กรเอกชนไม่ติดด้วยกฎหมายไม่ติดด้วยข้อบังคับใดทั้งสิ้นนะครับ
ยังประกาศอีกว่าจะมอบตัวเมื่อเป็นประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้ว
เหมือนกับนี่คือรัฐอิสระนะครับ
แต่ถ้าเข้าใจพยายามเข้าใจอีกแบบ
คือเขาก็มองว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หรอคะ?

เขามีสิทธิ์สงสัยได้แต่ว่า
เราควรจะมีพื้นที่ที่คนสามารถจะไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ทุกคนควรจะอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน

แต่ว่าพอมีคนที่อยู่เหนือกฎหมาย

แล้วเพราะว่ามีคนเยอะแยะไปหมดวัน แวดล้อมนะครับ
ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมท่านไม่ออกมามอบตัว

อย่างในกรณีคดีของพระโพธิรักษ์เนี่ย
พอที่รักออกไปมอบตัวเลยนะครับ
ยอม จะถอดผ้าเหลืองก็ถอด
ต่อสู้คดีแพ้ด้วยแต่ชนะใจคน
อาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายค่ะ

หลังจากวันนี้ไปแล้วเจ้าอาวาสยังอยากจะหนีไหมในมุมของอาจารย์มโน

ไม่ใช่วันนี้ที่ตั้งโต๊ะกับทุกรูปเลยใช่ไหมคะ

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ให้เวลาอาจารย์มาเยอะแล้ว

ไม่ต้องเชื่อผมเลยว่าจะมโนไปเอง

แต่อย่างไรก็แล้วแต่ข้อมูลอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์มโนคิดณตอนนี้

พรุ่งนี้ดิฉันไม่ทราบค่ะว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหม
เราไม่ได้ทั้งสายของวัดพระธรรมกาย

เดี๋ยวดูวันรุ่งขึ้นจะได้คุยกับใครบ้าง

วันนี้หมดเวลาของถามตรงนะคะลากันไปก่อน

สวัสดีค่ะ